กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุส่งท้ายปลายปีกันซะหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมคือคลิปนี้เนี่ยที่นำมาให้ดูเนี่ย
มีรถคันหนึ่งเขาโดยสารแถวนั้นพอดี
ช่วงเวลานั้นพอดีเขาก็เลยเอาคลิปมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก

ชนประสานงาเข้าอย่างจังเลยค่ะ

แต่เคราะห์ดีมากไม่มีคนเสียชีวิตเห็นไหม

ใช่เนี่ยข้างหน้าเห็นไหม ไม่โดนเราอ๊อฟ ยอ อ๊อฟหลบข้างทางหลบข้างทางก่อน เห็นไหม

นี่ค่ะคนที่เป็นเจ้าของคลิป
แล้วเสียงคนที่เป็นเจ้าของคลิปเขาพูด
เขาบอกว่าไอ้ย่อดีไม่โดนรถเรา

ดวงดีที่ไม่โดนชนรถของเรา
ชนกันก่อนต่อหน้าต่อตาเขาเลยค่ะ

บริเวณ ควรสิบแปดควรสิบแปดขั้นบ้านบางศักดิ์
ตะบนคึกคักอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
ตำบลนี้ตะมนตคึกคักเป็นตำบลเล็กคุณ
รถที่มาเนี่ยค่อนข้างจะใช้ความเร็ว
แล้วถนนมันเป็นเลนสวน
พอใช้ความเร็วปุ๊บเลนสวนปุ๊บ

ไม่ได้ดูรถที่มาตรงหน้าก็ชนเขาอย่างจังแบบนี้
แล้วก็ก่อนหน้านี้คนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

คนที่นำคลิปนี้มาเผยแพร่

บอกว่าวันนั้นเขาขับรถขับมาเรื่อย
กระทั่งขับมาถึงจุดเกิดเหตุ
เด็นไปจอดด้านขวาสุดของถนน

จอดขวางหน้ารถก็เลยทำให้รถที่ขับตามมาเนี่ยต้องขับหลบทางด้านซ้าย
นึกภาพตามนะคะต้องขับหลบทางด้านซ้าย
หลังจากนั้นก็เลยโทรแจ้งศูนย์การแพทย์ฉุกเฉิน
เพื่อให้ลงพื้นที่มาช่วยคนเจ็บนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกกิติพงศ์ทองทิพย์ผู้กำกับสพตะกัวป่าบอกว่า
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐาน
เร่งหาเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่าย
แล้วต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เดี๋ยวต้องรอให้คนเจ็บออกจากโรงพยาบาลซะก่อนถึงจะสอบปากคำได้นะคะ
ตอนนี้แพทย์ได้มีการเอ็กซเรย์พบว่าหนักนะ ซี่โครงหักแปดซี่
ส่วนลูกแล้วก็ภรรยาของเขาก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
โดยภรรยามีแผลที่ข้อเท้ากระดูกเท้าแตกมีแผลฟกช้ำ
ลูกชายคนโตเย็บที่หน้าผากคนกลางเจ็บกันทั้งครอบครัวแล้วค่ะ
คนกลางมีรอยฟกช้ำที่หน้าแข้งทั้งสองข้างส่วนคนเล็ก ฟกช้ำเล็กน้อย
ตอนนี้ทั้งหมดอยู่ในการดูแลของแพทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดินทางกลับใช้รถใช้ถนนช่วงนี้ระมัดระวัง
โดยเฉพาะเส้นรองนะคะแบบนี้มันจะเป็นสองเลนสวน
ใช่เส้นรองเนี่ยอุบัติเหตุเยอะสุดเลยนะ